อยู่ที่สวรรคโลกนะครับ

ถนนหลวงพ่อเจ้าริมน้ำตำบลเมืองสวรรคโลก
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เป็นบ้านของคุณป้ากิมเหลียงสุวรรณชื่นนะครับหรือว่าเจ๊กิมเหลียง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่ฝีมือในการทำขนมกุยช่ายเนี่ยอร่อยเด็ดสุดในย่านนี้เลยนะจะบอกให้
ขนมกุ้ยช่ายของเจ๊กิมเหลียงนะฮะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าเป็นสูตรโบราณที่แป้งจะเหนียวนุ่มหอมอร่อยอัดแน่นด้วยไส้
ไม่ว่าจะเป็น ผักกุยช่ายที่นำไปผัดด้วยน้ำมันหมูเจียวกระเทียมก่อน
หรือว่าไส้หน่อไม้ที่นำไปผัดด้วยน้ำมันหมูเจียวกระเทียมด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ตามด้วยหมูสับกุ้งแห้งเห็ดหอมปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย
เท่านี้ก็อร่อยเหาะแล้วล่ะ โอ้โหฟังบรรยายก็น่ากินแล้วค่ะ
แล้วเวลาทานทำไง เออ ทำไงคะใส่ปากไง
ใช่ต้องเอาเข้าปากครับคุณนิวนาวครับถึงจะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
แต่ว่ากินกุ้ยช่ายมันต้องมีน้ำจิ้มใช่ใช่ต้องมีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขานะครับมันมีรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังดี
บางคนไปเจอกุ้ยช่ายส่วนใหญ่จะใส่ซีอิ๊วดำ อ่า ใช่ค่ะใช่
แต่เนี่ยเวลาเขากินกุยช่ายของที่นี่ต้องเป็นรสชาติเปรี้ยวหวาน
แบบนี้ เฮ้ยทำไม น้ำราดเขาเป็นสีส้มอะ
เหตุผลมันจะได้ไม่เลี่ยนเป็นการตัดความเลี่ยนไง อ๋อ ไม่เค็ม
บอกว่ามันจะมันเลี่ยนไปหน่อย
เลยใส่ความเปรี้ยวหวานและเผ็ดกำลังดีของน้ำจิ้มลงไป
มันก็เลยได้ความอร่อยที่มันกลมกล่อมครบรสชาติพอดีเลย
แล้วการันตีความอร่อยด้วยประสบการณ์ที่ทำขายมานานกี่ปีรู้ไหม
กี่ปี โอ้โห หกสิบปี
อย่างที่บอกครับเป็นการสืบทอดการทำแบบจีนโบราณอย่างแท้จริง
และที่สำคัญเขาขนมกุยช่ายของเจ๊กิมเหลียงนะ
ครองใจลูกค้าหลายคนหลายยุคหลายสมัย
ปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็มาทานกัน
เอ้าแล้วทำไมมาทานกันเยอะขนาดนี้อร่อยอย่างเดียวหรือเปล่า
เฮ้ยอร่อยแถมถูกด้วย
ขายยังไง ขายเนี่ยชิ้นละสิบห้าบาทอะน้องใบตอง
เฮ้ยชิ้นใหญ่นะ ใช่ครับกำลังจะบอกเลย
บางคนบอกเฮ้ยกุ้ยช่ายชิ้นละสิบห้าบาทผมว่าแพงนะ
แต่ถ้าคุณได้เห็นไซส์แล้วคุณจะเออสิบห้าบาทของเจ๊กิมเหลียงถือว่าถูกครับ
ชิ้นเท่าทัพพีที่ตักอะจริงเนี่ย
แล้วทำแบบสูตรโบราณทำเองหมดทุกอย่างในส่วนของผสม
แล้วก็ก่อนจะนึ่งเขาก็จะเหยาะน้ำมันเพื่อให้ผิวมันมัน
ไม่ติดกันด้วยแป้งไม่ติดกันตอนนึ่ง

คุณผู้ชมครับอยากจะไปทานกันดูนะครับ
กุยช่ายสูตรโบราณแบบจีนแท้แล้วก็ไปกันได้
ที่บ้านเลขที่ สามสิบทับเก้า ถนนหลวงพ่อเจ้าริมน้ำ
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
คือร้านอยู่ตำบลในเมืองสวรรคโลก
เพราะฉะนั้นหาไม่ยากเพราะว่า ในเมืองสวรรคโลก
เขารู้จักกันเยอะคนแถวนั้นคือบอกไปเลย
ว่าอยากจะกินขนมกุยช่ายของเจ๊แกนี่แหละครับ
รับรองเขารู้จักกันอยู่แล้วสำหรับเจ๊กิมเหลียง
โอ้โหน่าทานมากต้องบอกว่าสุโขทัย
เขาจะมีอาหารขนมที่เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมเยอะมาก
แล้วปกติเราทานกุ้ยช่ายเราจะไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้
แต่ว่าที่นี่คือคงแบบเอกลักษณ์ดั้งเดิมเก่าแก่เอาไว้
ทั้งสูตรทั้งรสชาติเลยอะสุดยอด
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวต้องลองชิมว่ามันแตกต่างจากกุ้ยช่ายธรรมดาที่เราเคยทานยังไงบ้าง
ค่ะดีมากเลยนะพวกร้านที่เป็นต้นตำรับดั้งเดิมแบบนี้
ถ้าหากว่าใครไปเที่ยวจังหวัดไหนไปเที่ยวที่ใดก็แล้ว
แต่ถ้าไปเจอร้านต้นตำรับแบบนี้ต้องซื้อต้องแวะเลยนะคะคุณผู้ชม